มาต่อกันที่คู่ซีคู่นี้กันบ้างนะคะสำหรับพี่โอ๊ต
ปราโมทแล้วก็แพทย์นับประพาบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ย
ด้วยกันใช่ไหมแล้วก็มีน้องเรสซิ่งเนี่ยแจมอยู่ด้วย
ครอบครัว ใช่หลายคนเห็นแล้ว happy ว่าเออเคมีมันช่างตรงกันซะเหลือเกิน
แถมช่วงที่ต่างฝ่ายต่างเจอปัญหาชีวิตรุมร้าวก็ผลัดกันส่งกำลังใจให้กันนะคะ
ซึ่งโอ๊ตเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเปย์อาเรสหนักมาก
อยากได้อะไรหามาให้ค่ะส่วนความสัมพันธ์กับแพทย์นับประพาเองก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกวัน
แต่จะเป็นไปในรูปแบบไหนหรือว่าส่วนตัวมีสาวรู้ใจคนใหม่แล้วหรือยังไปฟังกันเลยจ้า
มันไม่ได้แค่ผมให้กำลังใจเขานะเขาก็ให้กำลังใจผมในวันที่มีข่าวหรือว่าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าสิ่งที่มันดีที่สุดตอนนี้คือมันเป็นมิตรภาพที่มันดีจริงดีโดยที่เราจริงใจต่อกัน
ไม่ต้องไปสนสถานะว่าเป็นอะไรคนจะจิ้นไม่จิ้นหรืออะไรก็ตามแต่ว่าด้วยด้วยความสัมพันธ์ของเราสองคนแล้วตอนนี้คือคือ
ผมมองว่ามันเป็นคนที่สนิทกันมากแล้วก็เราเรา เราเชื่อใจในกันและกันในเวลาทำงานเอาจริงตอนนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้อยากมีแฟนใหม่ด้วยมั้ง
ผมก็เลยผมเลยไม่ได้ไปแคร์ตรงนั้นไม่ได้ไปไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องเรื่องความรักเลยก็มีแบบแวะเวียนเข้ามาแล้วก็ไปเพราะเขารู้ว่าเราแบบ
แต่แทนที่คุณลูกจะตื่นเต้นคุณ ด้านเป็นแม่แพทเองนะคะที่ตื่นเต้นยิ่งกว่า มัวแต่จัดกระเป๋าใหม่ที่ ยังไงคะ ค่ะ
นี้เออนั่นล่ะฮากว่านั้นก็คือ
คุณแม่ร้องไห้ตอนส่งลูกไปเรียน
บายใจเฉิบเลยเอาไปฟังเสียงแม่แพทย์หน่อยจ้า

เราก็เลยไม่แบบตามความตั้งใจของเราคือเรา หิ้วไป
แล้วก็ฮิ้วไปส่งลูกปรากฏว่าของลูกคือไม่ได้เตรียม
ก็คือเตรียมกระเป๋าตัวเองไป
ไปส่งเมื่อเช้าแล้วก็คือสถานการณ์ดีมาก
ระหว่างที่ในห้องเนี่ยมีกระจองงอแงอยู่ประมาณสามคนสองสามคน

ก็คือบ๊ายบายแล้วก็คือแบบบ๊ายบายไงก็คือบ๊ายบายไงแม่แม่จะมองอะไรอย่าง